ช่วงนี้นักการเมืองขยันเหลือเกินสงกรานก็ไม่หยุด
ลงพื้นที่ไปหาเสียงทั้งในกรุงเทพทั้งต่างจังหวัดนะครับ
อย่างคุณหญิงสุดามรัฐเกยุราพันธ์ก็นำผู้สมัครสสไปลง

ผู้สมัครสอสอเขตสองเขตดอนเมือง

ก็ลงพื้นที่นะครับเพื่อไปมอบบัตรสมาชิกเครือข่ายบำนานประชาชน
คนที่สามล้านสองแสนให้กับนางพิราพรซองสิรินะฮะอยู่ในชุมชนบุรพาสิบหกเขตดอนเมืองครับ
พรรคไทยสร้างไทยเขาบอกว่าเขาประกาศเลยนะมีเป้าหมายจะแก้ไขปัญหาผู้สูงวัย
แล้วก็บอกว่าพรรคไทยสร้างไทยนั้นจะเป็นพรรคการเมืองใหม่ นะฮะยังไม่ผ่านการเลือกตั้งและยังไม่มีสสในสภาแม้แต่คนเดียว
แต่พรรคจะมาสร้างชัยชนะให้ประชาชนก็เลยเสนอร่างกฎหมายบำนาญประชาชนเข้าสู่สภาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
พรรคไทยสร้างไทยเป็นพรรคใหม่ยังไม่มีสสสักคนเพราะยังไม่ผ่านการเลือกตั้ง
แต่เราทำกฎหมายไปรอในสภาแล้ว เหมือนเอารถไปจอดรอไว้ในสภา เหลือแต่คนขับค่ะ
หาเสียงกันแบบคึกคักนะคะ ขยับมาดูเซอร์ไพรส์ใหญ่จากรองนายกรัฐมนตรีกันบ้างค่ะ
ไปทำเซอร์ไพรส์กับชาวขอนแก่น ในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
เห็นบอกว่านี่อยู่ดีๆโผล่มากลางเวทีรำวงย้อนยุคแบบนี้

ไปเอง พลเอกประวิตรนะคะโผล่มาทางวิดีโอคอลค่ะ
ทักทายอวยพรสงกรานต์ให้กับชาวขอนแก่นกันหน่อย
งานนี้ชาวขอนแก่นที่ถนนข้าวเหนียวเนี่ยเขาบอกว่าตื่นเต้นกันเยอะเลยนะ
จู่ได้รับคำอวยพรนะคะเที่ยวให้มีความสุขในวันปีใหม่ไทย
จากพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหรือว่าลุงป้อมค่ะ
ขณะเดียวกันนะคะลุงป้อมเนี่ยยังออกอ้อน
ขอคะแนนเสียงจากชาวขอนแก่นหน่อยให้เลือกพรรคพลังประชารัฐพร้อมกับรับปากว่า
หากได้รับเลือกเป็นนายกจะดูแลพี่น้องประชาชนชาวอีสานอย่างเต็มที่นะคะ
เรียกเสียงเฮให้กับชาวขอนแก่นแบบเยอะเลยอะ
บางคนก็ปรบมือเสียงดังเลยนะคะ
ดูบรรยากาศลุงป้อมคุยผ่านวิดีโอคอลหน่อยค่ะ
แต่เสียงบนจอเวทีใหญ่เหมือนจะไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะ
แต่ท่านก็อวยพรก็รับพรกันไปครับ
เอาปิดท้ายด้วยพี่เต้หน่อยนะครับคุณมงคลกิจนะฮะ
หัวหน้าภักดิ์ไทยศรีวิรัยล่าสุดโพสต์แบบนี้
ผมติดโควิดนะแจ้งให้ทราบนะฮะ
ก็ผลตรวจ เอ ที เค ขึ้น สอง ขีดครับ
แล้วเจ้าตัวยังระบุบอกว่าการติดโควิดครั้งนี้เป็นครั้งแรกของเขา
ชาวโซเชียลก็ให้กำลังใจอวยพรกันไป
ช่วงนี้ก็โดยเฉพาะสงกรานเนอะ
ก็ระวังเรื่องของโควิดกันด้วยมันยังมีอยู่เนอะนะครับ
แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับนักการเมืองทุกคนด้วยนะครับ